คุณผู้ชมคะจากข่าวนี้ก็ดูแล้วก็ชุ่มใจ
กรี๊ดได้กรี๊ดออกมาเลย
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะกรี๊ดดังกว่านี้
มีข่าวแววมาว่าพี่ติ๊กเจษฎาพร

ว่าพี่ติ๊กของเราเนี่ยเตรียมบิ๊กเซอร์ไพรส์คว้าไมค์กระโดดขึ้นเวที
คือวงนี้เป็นบอยแบนที่พี่ติ๊กเขาปลุกปั้นมาเองกับมือ

ที่พี่ติ๊กเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์ไปแล้วยอมมาเต้นติ๊กต๊อกกับน้อง
หลายคนก็เลยทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้พี่ติ๊กเจ้าป่าของเรา
มาโชว์สเต็ปเท้าไฟกันอีกสักรอบบนเวที
จะเป็นไปได้ไหมลองไปฟังเสียงดูค่ะ

อุ๊ยอันนี้ทุกคนต้องรอติดตามนะครับ
พี่ติ๊กอาจจะขึ้นไปเต้นกับพวกเราก็ได้นะครับ
โอ้โหหล่อออล่ากันมาเลยเนาะ
เขาปลอดภัยกันมาเองอะไรขนาดนั้นน่ะ

คุณผู้ชมค่ะงานเดียวกันนี้พี่แจ๊กกะลีนของเรา

คุณผู้ชมค่ะเฮียซีเนี่ยเขาคว้ารางวัลหนุ่มเจ้า

งานนี้ทำเอานุ่นนิวอดปลื้มใจไม่ได้จริง

ซีนุนิวเนี่ยเขาน่ารักน่าเอ็นดูสุด
มีงานพรีเซนเตอร์งานโชว์เยอะแยะ

หมื่นล้านไปแล้วหรือเปล่าเอาจริง
หรือเปล่าไปฟังดูค่ะ
มืดสาธุครับขอให้มีเงิน
หมื่นล้าน อาเฮียขอร้อยล้านก่อน

เป็นเฮีย แต่ว่ามีเสน่ห์ทุกตรง